ช่วงนี้ถึงแม้ว่าเราจะเข้าสู่มาตรการผ่อนคลายระยะสามแล้ว

หลายกิจการเรียกได้ว่าแทบจะกลับมาเปิดได้

ทั้งหมดแล้วแต่ล่าสุดหลายคนน่าจะเห็นประกาศนี้แล้วนะคะ
โรงหนังสยามภารกรออกมาบอกว่าขอปิดชั่วคราว

ต้องเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่มีเหมือนกลุ่มแฟนคลับดาราค่ะ

เพราะฉะนั้นก็คือต้องระมัดระวังกันนะคะ
ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะกลับเข้าสู่สภาวะเกือบจะปกติแล้วแต่
เราก็ต้องเคร่งครัดในเรื่องมาตรการอยู่ค่ะ
ไปติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันเลยนะคะ
วันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นแปดรายด้วยค่ะ

ที่ไม่มีผู้ติดเชื้อภายในประเทศ
แต่ก็ยังคงมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอยู่ดี
ก็คือสำหรับคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะคะ
วันนี้ตัวเลขเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแปดรายค่ะ
มาจากสหรัฐอารับเอมิเรตห้าราย
คูเวทสองรายแล้วก็อีกหนึ่งรายกลับมาจากอินเดียนะคะ
ซึ่งทุกคนอยู่ในสถานที่กักกันที่รัฐจัดไว้ให้
ผู้ป่วยสะสมตอนนี้อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง รายค่ะ
รักษาหายกลับบ้านแล้ว สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ราย
กำลังรักษาอยู่ แปดสิบสอง ราย แล้วก็เสียชีวิตสะสมที่ ห้าสิบแปด ศพนะคะ
แพทย์หญิงพันประพายงตระกูลผู้ช่วยโฆษกสบคบอกว่า
ในจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งแปดรายเนี่ย
รายที่มาจากสหรัฐอารับเอมิเรต
ได้รับการตรวจเชื้อนะคะที่สหรัฐอารับเอมิเรตแล้วแต่ไม่เจอค่ะ
มาถึงประเทศไทยตรวจซ้ำอีกครั้งถึงเพิ่งจะเจอนะคะ
แล้วทั้งห้าคนนี้ไม่มีอาการด้วย
ตอนนี้เข้ารับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลในกรุงเทพค่ะ
อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่แสดงอาการแล้วไง

ใช่ว่าพอรอแสดงอาการถึงรู้ว่าเราติดไม่ติด
ใครที่รู้ตัวว่าเดินทางกลับจากต่างประเทศหรือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ย

ระยะหลังคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศส่วนใหญ่เนี่ย

ครั้งที่สองถึงจะมาเจอแล้วไม่แสดงอาการด้วย
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยระยะฟักตัวโควิดสิบเก้ายังคงอยู่ที่สิบสี่วันนะคะ
ไปจนถึงระยะที่มีความเสี่ยงต่ำก็คือ ยี่สิบแปด วัน
แม้ไทยเราจะมีความเสี่ยงต่ำที่จะไม่แพร่เชื้อ
แต่ยังไงก็ตามกาดตกไม่ได้นะคะ
ยังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดอดทนกันอีกหน่อยค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องของที่มีภาพสองนักแสดงวัยรุ่นหน้าใหม่
หยินกับวอออกมาทำงานในที่สาธารณะ
แล้วก็มีการไลฟ์ในสถานที่ไพรเวทของโรงภาพยนตร์เมเจอร์สยามภารกรนะคะ
แล้วก็มีกลุ่มแฟนคลับจำนวนมากไปรอเจอทั้งคู่หลังจากงานจบ
คือมันถือว่าเป็นการรวม กลุ่ม คนเยอะๆขนาด ใหญ่ โดยที่ ไม่มีการเว้นระยะห่างอะค่ะ ผมจะบอกว่าถ้าพี่วอไม่ว่างเดี๋ยวผมจัดการให้ผม จัดการ คิวเขา ให้ให้เขา มาคู่กับผม เท่านั้น
เพราะฉะนั้นทางโรงภาพยนตร์เมเจอร์เองเนี่ยโอ้โหดูสิคือแน่นเลย
โหคือปกติแล้วเนี่ยเขาก็จำกัดการเข้าชมเข้าอะไรอยู่แล้วตามมาตรการนะคะ
เข้าใจแหละว่ามันเป็นเหมือนแฟนมิตติ้งอะเนาะ

คือมันก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการนะคะทางโรงหนังเขาก็ถือว่าเป็นผู้รับผิดชอบ
ก็เลยต้องออกประกาศขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
การค้าสยามภารกรก็มีจดหมายชี้แจงเลยว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย
ต้องขอโทษทุกคนด้วยตามนี้นะคะ
ระหว่างวันที่เจ็ดถึงเก้านี้นะคะสามวัน
เพื่อทบทวนทำความสะอาดหรืออะไรก็แล้วแต่
ในการที่จะปรับปรุงให้มาตรการเคร่งครัดกว่านี้ค่ะ
ก็อาจจะเป็นตัวอย่างให้สถานที่อื่นตระหนักมากขึ้นด้วย
ถึงจะเปิดแล้วให้บริการแล้วก็ต้องอยู่ในระยะปลอดภัยด้วยนะคะ